บ้านไม้ที่อายุเป็นร้อยปีโดนไฟไหม้
แล้วก็วอดเสียหายทั้งหลังเลย
แต่ว่ามีเรื่องปฏิหารค่ะคุณผู้ชม
มีสิ่งที่รอดตายเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ

เขาซื้อมาเตรียมที่จะทำกับข้าว
เตรียมที่จะแกงเพราะว่าครอบครัวนี้

แล้วดูสภาพบ้านสิไหม้หมด

แต่ว่าไก่ทั้งสามตัวก็ยังหากินอยู่ในสุ่ม

เจ้าของบ้านคือนายเสรีแล้วก็นางบุญหลายนามตะ
สองสามีภรรยาที่บ้านหนองว่าพัฒนาตำบลห้วยหิน
เขาก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟัง

ทีนี้เขามาพูดถึงเรื่องความเสียหายของบ้านก่อน

ทรัพย์สินเอ่ยเงินสดที่อยู่ในบ้าน

อุปกรณ์ที่ใช้ทำกับข้าวทำมาหากินต่าง

นายกกิ่งกาชาติอำเภอหนองหงที่จังหวัดบุรีรำ

ก็เอาเงินเอาสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็น
ไปมอบเพื่อให้ความช่วยเหลือ

รวมสี่คนวิ่งหนีตายเพื่อที่จะเอาตัวรอด
คือเวลาไฟไหม้แล้วเอาชีวิตรอดสำคัญที่สุด

ตอนนี้ก็ต้องไปขออาศัยบ้านญาตินอนชั่วคราว

สมาชิกในบ้านสี่คนวิ่งรอดตายออกมา

เขาซื้อเอาไว้ขังใส่สุ่มไว้ใต้ถุนบ้านนะ
เตรียมจะเอาไปเชื่อดทำกับข้าวขาย
ก็สุดท้ายไก่ก็รอดตายจากกองเพลิง

เจ้าของบ้านเขาเลยบอกว่าโอ้โหปฏิหารขนาดนี้

จะเอาไปปล่อยวัดจะเอาไปทำทานให้พ้นเคราะห์
ฟังเจ้าของบ้านค่ะ
ค่ะพี่ไฟบ่ไหม้มันออกซุ่มได้เขามัดขาอยู่เขาก็เสลียกสลนออกคือเจ้าของเสลียกสลนรอดหนีไฟค่ะ ชีวิตคนกับไก่คือกันหนูก็ลากหลานหนูลงเฮียนเลยไปหาญาติ

เสือกกระสนพยายามที่จะเอาชีวิตรอด

เสื้อผ้าอาหารน้ำดื่มมามอบให้นะคะ

ก็สามารถบริจาคช่วยเหลือได้ เพราะว่าตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
ไฟไหม้หลังหนึ่งเนี่ยจะไม่เข้าข่ายหลักเกณฑ์ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือกรณีประสบอัคคีภัยค่ะ
ดังนั้นก็ต้องให้ผู้ใจบุญทุกคนนี่แหละค่ะ
คนไทยส่งน้ำใจช่วยเหลือกันผ่านทางธนาคารทกศนะคะ